เรื่องราวของรถฉุกเฉินหรือว่ารถพยาบาลที่นำผู้ป่วยหนักไปส่งโรงพยาบาล
ขอทางแล้วคันหน้าไม่ยอมให้ไปเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งเหลือเกินนะ
มีคลิปออกมามากมายเป็นข่าวเป็นคราวมากมาย
น่าจะมีตัวอย่างแล้วแต่ว่าก็ยังคงเกิดขึ้นซ้ำแบบนี้
ฉุกเฉินขอทางเนี่ยฮะไซเลนก็เปิดเสียงดัง
ก็ต้องการจะขอทางแบบนี้รถคันหน้าที่เห็นก็ไม่ยอมหลบให้สักที
ค่ะก็ไม่ใช่ว่าเลนซ้ายจะไม่ว่างเบี่ยงไม่ได้
มันก็แค่เปลี่ยนเลนไปอะค่ะ
ใช่ครับนี่ครับเป็นคลิปที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
เป็นวินาทีชีวิตของผู้ป่วยแหละครับเป็นผู้ป่วยคนหนึ่งที่เป็นโรคหัวใจ
อยู่ในรถคันนี้ รถกู้ชีพฉุกเฉินต้องการจะส่งตัวไปต่อที่โรงพยาบาลสวี
ขับรถมาด้วยความเร็วเหมือนกันนะฮะอยู่ที่เลนขวาสุด

หมายเลขทะเบียนพศนหนูเจ็ดสามสี่ศูนย์ทะเบียนกรุงเทพมหานคร
ก็ขับอยู่ข้างหน้าทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพ
ได้ยินชัดเจนนะครับเพื่อขอทางแต่ว่ารถคันนี้ก็ไม่ยอมให้ทาง
ตอนแรกนี่เหมือนจะให้แต่ก็ไม่ให้

งกลับมาอีกรอบหนึ่งสุดท้ายรถกู้ชีพพยายามจะเบี่ยงเข้าเลนซ้าย
เพื่อที่จะแสงแต่จู่รถคันนี้ก็เหมือนทำท่าจะเปลี่ยนเลนเช่นกัน
จนทำให้รถกู้ชีพต้องขับอยู่เลนเดิมระยะทางเนี่ยประมาณสักสี่กิโลได้คุณผู้ชมที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อันนี้ฮะจังหวะที่แซงซ้ายออกไป

จริงรถฉุกเฉินรถกู้ภัยที่เราเคยนำเสนอข่าว
บอกว่าเขาแซงถามว่าแซงได้ไหมแซง ได้แต่ มันอันตรายแล้วก็เสี่ยงกับคนไข้ที่อยู่ในรถ แซง ได้

กู้ชีพก็พยายามแสงแต่จู่เองกลับเร่งเครื่องปาดหน้าไป
เมื่อกลับไปถึงทางตรงรถกู้ชีพก็รีบเบี่ยงเข้าเลนซ้าย
กระทั่งรถกู้ชีพก็สามารถขับแซงไปได้แล้วก็นำผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลได้ในท้ายที่สุด
ก่อนที่กู้ชีพกู้ภัยจะนำคลิปเหตุการณ์นี้ไปโพสต์
แล้วก็มาให้กับไทยรัฐทีวีของเราได้เผยแพร่ไปนะครับ

ขณะที่นำผู้ป่วยเป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบเก้าปีเป็นโรคหัวใจ
เกิดอาการวิงเวียนศีรษะเฉียบพลันต้องการนำตัวส่งโรงพยาบาลสวีครับ
ก็พบรถคันนี้แหละขับที่ขวางทางอยู่

รถคันนี้เหมือนจะให้ทางขับเบี่ยงไปเบี่ยงมาทำท่าจะเข้าเลนซ้าย
แต่ก็กลับแซงขึ้นไปกลับเร่งเครื่องขึ้นไป
แซงเบียดตัดหน้ารถฉุกเฉินเข้าไปนะครับ
จังหวะนั้นถ้าเกิดว่าเขาพยายามเร่งเครื่องแซงขึ้นไป
อาจจะถูกเบียดตกข้างทางก็ได้
ซึ่งเขาเป็นห่วงกังวลว่าผู้ป่วยที่อยู่ในรถเนี่ย
อาจจะอันตรายได้เป็นผู้สูงอายุ
ในรถกู้ภัยกู้ชีพรถฉุกเฉินเขาก็จะต้องมีอุปกรณ์อุปกรณ์

ถ้าเขาจะต้องไปแซงเองเนี่ยมันอันตรายไง
คุณอาจจะต้องหลบให้เขา
นี่ค่ะคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่บันทึกเอาไว้จากกล้องหน้ารถ
ก็เลยส่งคลิปมาให้กับผู้สื่อข่าวช่วยกันประชาสัมพันธ์
ต้องการจะบอกเพียงแค่ว่าให้คนขับรถมีจิตสำนึกกันหน่อยครับ

เขาไม่ได้หวังว่าจะเอาคลิปนี้มาประจานรถคันที่อยู่ข้างหน้านะครับ
แต่ว่าคืออยากจะให้ทุกคนมีพฤติกรรมที่มีจิตสำนึก
รับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็ทุกวินาทีมันมีค่ากับคนที่เขาป่วย
แล้วก็กำลังต้องการช่วยเหลือชีวิตของเขานั่นเอง

เราก็ไม่อยากจะเล่าข่าวแบบนี้อีกแล้วนะคะ
เพราะว่าเชื่อว่าเราเห็นมาหลายคลิปหลายเหตุการณ์แล้ว
เรารู้แล้วอะค่ะว่ารถฉุกเฉินก็คือเขาฉุกเฉินจริง

วินาทีมีความหมายนะคะ